มีประชาชนจำนวนมากนะคะที่เลือกวิธีการเดินทางโดยใช้เรือค่ะ
ซึ่งก็จะเดินทางจากท่าเรือวังหลังบริเวณโรงพยาบาลสิริราช
มุ่งหน้าสู่ท่าช้างนะคะเพื่อเดินทางมาถวายสักการะ
พระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ต่างคนนั้นมาจากต่างที่แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ
คือที่บริเวณประตูวิเศษชัยศรี พระบรมมหาราชวังนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่เปิดให้ประสบกรณิกรต่อแถวเข้าคิวเพื่อร่วมลงนามถวายความอาลัย
ติดตามจากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วค่ะ
เพื่อเข้าถวายสการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
และลงนามถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ด้วยการโดยสารเรือเทียบท่าจากท่าเรือวังหลังมายังท่าเรือท่าช้าง
เพราะสะดวกรวดเร็วที่สุด
ค่าโดยสารไม่แพงเพียงแค่ สาม บาท
รวมเวลาเดินทางจากบ้านย่านอ้อมน้อยประมาณ สี่สิบห้า นาที
โดยตั้งใจมาน้อมถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์

ในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เป็นครั้งสุดท้าย
ก็คิดว่าเราก็นับเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ได้พระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ก็คือได้ทุนเป็นนักเรียนทุนมน.
ขอ ก็คิดว่า จะ คือคิดว่าที่เราได้เรียนจนถึงทุกวันนี้
ก็คือท่านมีมีส่วนช่วยให้เราได้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ความความยากลำบากที่ผ่านมาเนี่ยคือ
ถ้าไม่ได้พระมหากรุณาธิคุณก็คงเรียนไม่จบอะค่ะ
ด้านครอบครัวเพ่งทวนนวรัตน์ก็เริ่มเดินทางออกมาจากสมุทรปราการตั้งแต่เช้าตรู่
ตั้งใจมาสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เมื่อหลายสิบปีก่อนเคยเห็นขบวนเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เสด็จผ่านแถวถนนวิทยุโดยบังเอิญ
ยังติดตราตรึงใจในพระราชจริยวัตรของพระองค์ไม่รู้ลืม
และเมื่อพูดถึงพระองค์ทุกครั้งน้ำตาก็จะไหล
เพราะซาบซึ้งที่พระองค์ทรงเสียสละแก่ประสบกนิกร ครอบครัวเราจะปฏิบัติตามเป็นคนดีของในหลวงเป็นคนที่จะ ช่วยเหลือ
ทำตามที่ในหลวงได้สั่งสอนมาให้เราจะยึดหลักที่เราเรียกว่าอยู่อย่างพอเพียงครับ ประสบกนิกรต่างที่มาแต่ปลายทางเดียวกัน
คือการหวังได้เข้าสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ซึ่งถึงแม้บรรยากาศบริเวณประตูวิเศษชัยศรี

มีประชาชนรอสักการะเป็นจำนวนมาก
ทุกคนก็พร้อมยืนรอต่อแถวยาวเหยียด
เพื่อรอกราบสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
หางแถวยาวไปจนถึงบริเวณสนามหลวงค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี